วันนี้ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
มติด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันนะครับ

ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า

วาระที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ปีสุดท้ายก่อนที่รัฐบาลคอสช.
จะส่งมอบงานต่อให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ได้เสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วงเงินไม่เกิน สาม ล้านล้านบาท
เพื่อให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานต่าง

ที่จะขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ
เม็ดเงินจำนวนมากลำดับต้นๆ
ได้ทุ่มให้กับการใช้จ่ายแผนบูรณาการ
และบริหารจัดการของภาครัฐ
ขณะที่กระทรวงสำคัญที่ได้รับงบประมาณมากที่สุด
แม้จะถูกตัดทอนไปแล้วบางส่วนสี่อันดับแรก

กลาโหมคมนาคมและมหาทัย
โดยส่วนงานที่ได้รับวงเงินจัดสรรเพิ่มเติมสูงสุด
คือแผนงานเพื่อรองรับกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น
ที่น่าสนใจคือการจัดสรรงบครั้งนี้
ได้ให้ความสำคัญกับการกระจายรายได้ให้ประชาชน
ส่วนหนึ่งคือกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานราก

เพื่อสารต่อกับโครงการที่รัฐบาลคอสชได้วางไว้ก่อนหน้านี้

รวมถึงโครงการไทยนิยมยั่งยืน
ที่ล่าสุดจะขยายเวลาออกไปถึงสิ้นปี
ก่อนทุ่มงบประมาณจัดทำกว่า เก้าหมื่น โครงการชุมชนละ สองแสน บาท
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวงเงินงบประมาณ สาม ล้านล้านบาท
ปักทงเพิ่มไปที่กลไกต่าง
เพื่อแปรเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของประชาชน
พร้อมๆกับการพัฒนาประเทศ
โดยปรับลดในส่วนที่ไม่จำเป็นและค่าใช้จ่ายที่ใช้ไม่ได้จริง
การปรับลดในแผน
งานบูรณาการพัฒนาคมนาคมระบบโลจิสติกส์
ที่ พลเอกยอดยุทธได้ อภิปรายสอบถามนะครับ
ประเด็นก็คือว่าในส่วนของ
การก่อสร้างสะพานข้ามจุดตัดทางรถไฟ
ที่ปรับลดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเนี่ย
เป็นการปรับลดงบประมาณไม่ได้ปรับลดรายการก่อสร้าง
ส่วนประเด็นเรื่อง ยูเทิร์นสะพานกลับรถ
ทางหลวงหมายเลขสองเนี่ยก็เช่นกันครับ
การก่อสร้าง สะพานกลับรถบนทางหลวงหมายเลขสองเนี่ย
ยังคงอยู่เช่นกัน แต่ปรับลดเนื้องานลงเท่านั้นเอง
เพราะว่าการดำเนินการล่าช้าของกรมทางหลวงนะครับ
คณะกรรมาธิการได้มีการปรับลดให้สอดคล้อง
กับการดำเนินการจริง ที่เกิดขึ้นในปี หก
แล้วก็เนื้องานในปี หกสอง
ทว่าหัวใจสำคัญคือการบริหารจัดการงบประมาณให้ตรงจุด
เพื่อให้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่ทุ่มลงไปในแต่ละพื้นที่
คุ้มค่าตามเป้าหมายที่วางไว้
หลังจากพบว่าภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลคอสชในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา
ได้จัดทำงบประมาณยอดเงินรวมกว่า สิบสี่ ล้านล้านบาท
เป็นงบประมาณขาดดุลติดต่อกันทุกปี
ขณะที่กระทรวงกลาโหมซึ่งถูกจับตามาโดยตลอด
ได้รับการอนุมัติรวมแล้วสูงเกือบ หนึ่ง ล้านล้านบาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน